เชิญต่อครับไปดูภารกิจของเจ้าหน้าที่
ต้องทรหดอดทนขนาดไหนในการสู้รบกับสงครามโควิดนะครับ

อย่างภารกิจภารกิจหนึ่งที่จังหวัดตาก
ปรากฏว่าเวลาจะเดินขึ้นดอยเดินทางขึ้นดอยเนี่ย
ทุลักทุเลเหลือเกินเพื่อที่จะไปตรวจโควิด
บนยอดดอย ล้ออยู่ไหนล้อ โอ้โห

ล้อเนี่ยต้องพันด้วยโซ่เหมือนลุยหิมะ
ยังไงอย่างนั้นเลยถ้าหากเป็นล้อล้วน

นี่คือรถของเจ้าหน้าที่ในการบุกขึ้นไป
ตรวจโควิดตรวจโควิดที่ไหน

คือพลังกายพลังใจพลังรถครบถ้วนเลยครับ
ขึ้นไปที่บ้านเลตองคุอำเภออุ้งผางฮะ
ข้างบนเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวกะเหลี่ยงปากากยอ
ที่นี่เขานับถือรัฐธิฤษีนะ
ฤษีที่แบบอยู่ปงอยู่ป่า
เสื้อผ้าใส่แบบลายเสือขึ้นไปบนนั้น
คือมีคนแจ้งว่าข้างบนมีคนติดโควิด
เฮ้ยมันลุยขึ้นไปบนนั้นเลยเหรอใช่

พอขึ้นไปฮะเจอโควิดติดจริง

สวอปเพิ่มเติมโอ้โหสิบเอ็ดคน

พอขึ้นไปเนี่ยมีการตรวจสอบเพิ่มเติมสิบเอ็ดคนฮะ
และใน สิบเอ็ด คนเนี่ยรวมถึงท่านฤษีด้วย
ฤษีก็ไม่รอดเหรอฤษีก็ไม่รอดเหมือนกันครับ
แต่ที่จะบอกก็คือกว่าจะขึ้นไปได้
แต่ละก้าวย่างของวงล้อเนี่ยนะฮะสิบแปดชั่วโมง

จึงจะสามารถเดินทางขึ้นไปถึงยังปลายทาง
และทำงานตั้งแต่สว่างดูตอนนี้ยังทำงานอยู่เลย
ตั้งแต่สว่างจนกระทั่งพระอาทิตย์รับขอบฟ้า
เจ้าหน้าที่ยังคงต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่
เอ้าลืมบอกชื่อเหรอลืมบอกชื่อโรงพยาบาลอุ้งผาง
เป็นภารกิจของท่านเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอุ้งผางนะฮะ
นี่ต้องยกย่องหัวใจของท่านแต่ละท่านจริงได้เจ้าหน้าที่นักรบด่านหน้าครับ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีส่งกำลังใจต่อได้ไหมส่งต่อฮะ
นี่ฮะเฮ้ยผู้ชายนะ จะผู้ชายผู้หญิงอะ ใช่
เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะ
แล้วเมื่อวานอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกใช้คำว่าโคตรในใจ ร้อน ร้อนสุด ๆแดดแรงด้วย
สุดฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเจ้าหน้าที่ผู้ชาย
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ต้องทำงานเนี่ยคนที่มาเข้ามารอตรวจเนี่ยสองร้อย สามร้อย คน
ดังนั้นเนี่ยมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับ
นี่คือลานตรวจโควิดชั่วคราวที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
บางคนก็ขอพักแผ่หลาแบบนี้ฮะ

คือคุณอรัชยาคำดีบุญ
เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโค้งวันเพ็ญ

ของความพยายามความมุ่งมั่นความเสียสละของเจ้าหน้าที่

ต่างส่งกำลังใจให้อย่างทั่วถึง

กับภารกิจที่เสียสละของท่านเหล่านี้
แต่ยกย่องด้วยหัวใจทุกท่านครับ